ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครนะครับหลายพื้นที่ก็รถติดขัดพอสมควรเหมือนกัน

วิภาวดีพหลโยธินแจ้งวัฒนะนะครับ
หลายคนเกิดคำถามว่าปีนี้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
กรุงเทพจะท่วมไหมซ้ำรอยกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีบอกว่าฝนที่ตกลงมาณขณะนี้
หลักๆก็คือเป็นน้ำฝนแล้วน้ำที่เข้ามาในกรุงเทพ

มั่นใจว่าปีนี้ไม่ท่วมซ้ำรอยมหาอุทกภัยปี ห้าสี่ นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วม
ว่าน้ำนั้นมีอยู่สองส่วนก็คือน้ำใต้เขื่อนเจ้าพระยา
และน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งผ่านแม่น้ำหลายสาย
แต่ไม่สามารถระบายไปทางไหนได้เพราะประชาชนกังวลว่า
จะท่วมพื้นที่การเกษตร ขณะเดียวกันเมื่อน้ำมีน้อย
ก็ไม่ยอมให้ปล่อยน้ำลงข้างล่างทำให้เกิดปัญหาน้ำแรง
สิ่งเหล่านี้ครับคือปัญหาการไม่เข้าใจระบบน้ำ
พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีนั้นมั่นใจว่า
น้ำจะไม่ท่วมกรุงเทพมหานครเหมือนปี สองพัน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์และความมั่นใจของนายกรัฐมนตรีครับ ในเมื่อเขื่อนที่เขาดูว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพดูจากตรงไหน ที่มันผ่านเขื่อนเจ้าพระยาใช่ไหมเกิน สองพันห้าร้อย ใช่ไหมมันเกินหรือยัง เกินหรือยัง ยังมันก็ไม่ท่วมแต่ที่มันท่วมทุกวัน
ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
รายงานสถานการณ์อุทกภัยใน สิบสาม จังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรี
และพังงาพร้อมปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
โดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำที่ท่วมขัง
ออกจากพื้นที่พร้อมระดมกำลังเจ้าหน้าที่

เรือท้องแบนอำนวยความสะดวกในการสัญจร
และขนย้ายสิ่งของแก่ประชาชนในพื้นที่ประสบภัย
ซึ่งประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
สามารถติดต่อไปได้ที่สายด่วนนิรภัย
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยนะครับ
หลักฐานเป็นหนังสือที่ออกโดยสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
จำนวน สาม ฉบับต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
เพื่อไว้ประกอบการพิจารณาตามคำร้อง
ที่ได้ร้องให้ตรวจสอบนายอภิษฎเวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี
กรณีไม่บริหารจัดการน้ำในปี สองพันห้าร้อย
พร้อมกับระบุว่าน้ำเริ่มท่วมตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับ